กลับมาในช่วงนี้น้องใบตองอะไรครับเนี่ย

ย้อนไปสมัยพศสองพันห้าร้อยพอยังไม่ต้องเยอะมาก
เยอะอยู่นะ เอาเท่าอายุพี่อาร์มตอนเกิดดีกว่า

เมื่อสักครู่มีคนส่งมา

เหล่าตำรวจที่สถานีตำรวจภูทรเชียงคาญจังหวัดเลย

และที่สำคัญก็เกิดเหตุชุลมุนขึ้นด้วยนะครับ
เป็นยังไงติดตามได้จากรายงานค่ะ
ในเฟซบุ๊คของสถานีตำรวจภูธรเชียงคานจังหวัดเลย
ได้มีการแชร์ภาพตำรวจแต่งกายด้วยชุดตำรวจย้อนยุค

โดยเฉพาะที่ถนนคนเดินริมโขง
ทำให้เป็นที่ฮือฮาของนักท่องเที่ยว

ขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกจำนวนมาก
โดยพันตำรวจเอกเอกพงศ์พลมณี
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเชียงคาน

แหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของประเทศ

เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องความปลอดภัย

จึงจัดตำรวจสายตรวจกว่าสิบนาย
ใส่เครื่องแบบตำรวจในยุคช่วงปี สองพัน

และดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว

และก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวไปในตัวด้วยครับ

มีร้อยเวรประจำอยู่ตลอดเวลา
แล้วก็มีสายตรวจแต่งชุดตำรวจย้อนยุค

ตลอดเส้นทางถนนคนเดินด้วย

ก็ได้ไปเป็นประธานเปิดโรงพักใหม่
ของสถานีตำรวจภูทรเชียงคาน
พร้อมกับเปิดตัวตำรวจสายตรวจโบราณ

สร้างสีสันในงานได้เป็นอย่างดี
นอกจากนี้ในงานยังมีเรื่องเซอร์ไพรส์

ประธานตีคล้องเอาเลิกเอาชัย

ซึ่งจะต้องตีคล้องสามครั้ง
ถึงจะเปิดออก พอเอาเข้าจริง ตีฆ้องสามครั้งแล้วก็ยังไม่เปิด โฆษกเห็นท่าไม่ดี
บอกท่านประธานว่าท่านตีค้องเบาไปต้องตีดังกว่านี้คราวนี้ประธานก็ตีค้องดัง
ตุ้งตุ้งตุ้งสามครั้ง

โศกรีบแก้สถานการณ์อย่างนี้ครับ
ท่านประธานตีรัวรัวรัวรวมสิบครั้ง

รวม ยี่สิบ ลูก ปล่อยอย่างไรก็ไม่ขึ้น

ถึงลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าไป
เมื่อเสร็จพิธีประธานได้ขึ้นไปตรวจเยี่ยมโรงพักใหม่
พบว่าประตูทางเข้าเป็นไม้เก่า
ตกแต่งด้วยรูปภาพแหล่งท่องเที่ยวต่างที่สวยงาม
และยังมีโต๊ะสิบเวนเก่าๆอีกด้วย

เข้ากับชุดตำรวจที่แต่งตัวย้อนยุคจริงๆครับ
ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆตำรวจทุกนายด้วยกันแล้วกันครับ
ฉันเคยไปเที่ยวที่เชียงคาน ทุกอย่างเขาจะอนุรักษ์แบบโบราณไว้หมดเลยนะครับ ครับ
บานประตูหรือว่าแม้กระทั่งเซเว่นอีเลเว่นของเขาก็จะไม่เหมือนที่อื่น
ลักษณะก็จะแบบเป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่มาก
ใครที่ยังไม่เคยไปไปลองดูนะเพราะว่าหลายที่ในเมืองไทยเนี่ย
ก็ยังไม่เคยมีใครไปแล้วก็น่าไปด้วยนะ Unseen Thailand ทั้งนั้นเลยครับคุณผู้ชมครับ ใช่แล้ว
จากนี้ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปดูนี่กันหน่อย
เลิกที่จะเป็นโจรสลัดแล้วเขาบอกอาชีพนี้มันไม่ดี
ก็เลยมาอยู่เมืองไทยนี่แหละฟังแล้วอาจจะงง
มาอยู่เมืองไทยมาทำไมคือพายเรือมา
ไม่ได้พายเรือมาแต่เขามาที่นี่มาขายลูกชิ้นทอดคุณผู้ชมครับ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อไปดูกันเลยครับที่จังหวัดสุรินครับ
ลูกชิ้นปลาหมึกหรือเปล่า ไม่รู้ลูกชิ้นอะไรแต่ที่เห็นอยู่นี่แหละ
โอ้โห มาแบบงงแล้วลูกค้าเพียบเลยนะ
ลูกค้าเพียบลูกค้าก็หลายชาติเลยทีนี้ ทั้งคนไทยทั้งต่างชาติ
ได้เห็นอยู่เมื่อสักครู่เอ้ากัปตันแจ็คสเปโร่นะครับ
มาขายลูกชิ้นทอดนะครับบริเวณอ่างเก็บน้ำ
อำปึ้นตำบลแทนมีอำเภอเมืองสุรินครับ
เทียบกันดูก็คล้ายอยู่นะน้องใบตองนะ ใช่ค่ะ
แล้ว วันหนึ่งขายได้ เยอะไหม ส่วนจุด ขายเนี่ยก็เป็นการทำธุรกิจลูกชิ้นทอดนะครับ
เป็นไอเดียของคนนี้ครับนายอุเทนอุไรอายุ สามสิบสี่ ปีนะครับ
นายอุเทนบอกว่าเดิมทีเป็นโฟร์แมนทำงานอยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมา
จากนั้นเนี่ยคุณพ่อก็ล้มป่วยนะครับจึงต้องหันมาดูแล
และไม่มีอาชีพอะไรจะทำแต่ว่ามีเพื่อนที่เป็นโฟร์แมนด้วยกัน
และลาออกมาขายลูกชิ้นครับ จึงไปขอสูตรน้ำจิ้มกับเพื่อน
เพื่อมาทำขายบ้างผลตอบรับก็ดีนะครับ
ก็คือพอกับการขายลูกชิ้นทอดทั่วไปแหละ
แต่พอขายไปขายมาสักสองสามเดือน

ตัวเองเนี่ยก็ไว้ทรงผมแบบเดสล็อกอยู่แล้ว

ก็เลยไปแต่งตัวให้เหมือนกัปตันแจ็คสเปโร่

เขาบอกว่ายอดขายพุ่งกระฉูดปู๊ดปั๊ด

ยอดขายเพิ่มขึ้นร้อยละสามสิบ

ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนที่ยังไม่ได้แต่งตัวนะ

เขาบอกว่าขายได้วันละประมาณ สองพัน บาท
แต่พอมาแต่งตัวแบบนี้เป็นพี่แจ็คสเปโร่ในหนังแล้วเนี่ย
ไม่ขายไม่ได้เลย อะไรนะ
ขายได้สิยอดขายเพิ่มขึ้นด้วย
พอแต่งตัวแบบนี้ขายได้วันละ สามพัน บาทครับ
หาเลี้ยงครอบครัวได้สบาย

แต่ทีนี้แต่งมานานหรือยัง แต่งมานานหรือยังแต่งตัว ครับ

หลังจากขายที่ไม่ได้แต่งมาประมาณกี่เดือน
ก็ประมาณสักห้าหกเดือนเนี่ยเรา เริ่มเราเริ่มเราเริ่มหาหาจุดที่เรา จะขาย อ๋อ
จะขายยังไง เพราะว่าลูกชิ้นมันเยอะ ครับครับ
ตอนนี้ก็เลยแต่งตัวมาประมาณกี่เดือนกี่ปีประมาณ
ตอนที่มานี่ก็ได้ประมาณสักสัก
สัก๓เดือนไทยหลังเนี่ยก็มาขายตรงนี้แล้ว
สังเกตได้จากลูกค้าที่มาเนี่ย
ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะขยับขึ้นสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ได้ครับ สามสิบ

ซักไหมคะใส่ชุดนี้ทุกวันไหมคะ
ผมว่าน่าจะมีชุดอื่นที่คล้ายบ้างแหละ
ต้องมีหลายตัว ใส่ทุกวันก็ไม่ไหวแล้ว
พี่แกยังบอกอีกนะครับว่าที่ผ่านมาก็มีลูกค้าและคนทั่วไปมาขอถ่ายรูปด้วย
บางคนเนี่ยไปโพสต์ลงในโลกโซเชียลเพิ่มความดังให้พี่แกเข้าไปอีกดู ดิตาเหลือก นี่

มันต้องคล้ายหน่อย
ก็สามารถไปที่บริเวณอ่างเก็บน้ำอำปึลทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ
และขายเป็นประจำที่ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์
อยู่ใกล้ร้านชำในหมู่บ้าน
จะลงตำบลแทนมีนั่นเอง
นะครับ เออเขาเรียกอะไรนะชุดอะไรเนี่ย
ก็เป็นไอเดียเก๋นะที่ทำให้ธุรกิจแบบเรียบง่ายของเขาประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น

เพราะฉันเห็นเขาทำแบบนี้ตาเหลือก
ทีมงานโทรเรียกทีมแพทย์มาด่วนเลย

ต้องชักแล้วพาไปโรงพยาบาลเร็ว

จะได้พาไปโรงพยาบาลถูกมาชักเชิกในสตูไม่ได้นะใช่
โอ้ตายแล้วตาตาไม่กลับเอาตากลับมาก่อน
เรื่องต่อไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อคุณผู้ชมค่ะ

เคยบนบานสารกล่าวอะไรไว้บ้างไหม?
เคยก็เคยตอนอยู่มหาวิทยาลัย
ขอให้บนให้สอบติดอะไรแบบนี้
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดู
สารปู่ตาที่จังหวัดขอนแก่น
คือชาวบ้านเขาเชื่อกันมากว่าศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็ขออะไรก็สมหวังได้ดั่งใจ
แต่สิ่งที่นำไปแก้บนเนี่ยก็คือ เปรย์ค่ะเปรยวนที่นำไปผูกไว้ใต้ต้นไม้แบบนี้นี่แหละ

สบายสิเหลืออะไรล่ะ
นี่คือบริเวณสารปู่ตานะคะตั้งอยู่บนถนนสายอำเภอชนบทมันจาคีรี
หน้าวิทยาลัยการอาชีพชนบทจังหวัดขอนแก่นค่ะ
บริเวณหนองบัวน้อยบนเนื้อที่สิบไร่
ซึ่งก็มีต้นสแกนนากว่าห้าร้อยต้น
ปกคลุมรอบบริเวณรวมทั้งยังมีเปลยวนผูกตามต้นสแกนาหลายร้อยผืน
แต่ไม่มีคนนอนเปรย์อยู่
นายจรูนแก้วมาลานะคะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลชนบทเขาเล่าว่า
ทีนะคะสถานที่แห่งนี้เป็นหนองน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่ประจำหมู่บ้าน
มีสารปู่ตาสามแห่งด้วยกัน
เป็นที่เคารพนับถือของคนในหมู่บ้าน
และก็มีการบนบานสารกล่าวสืบต่อกันมาเป็นเวลานานด้วยค่ะ
ส่วนเปรยวนนั้นนะคะเกิดจากการที่ชาวบ้านมีความเชื่อศรัทธาสารปู่ตา
แล้วก็มักจะไปบนบานสารกล่าวขอให้สมหวังดังตั้งใจ
เมื่อสมหวังแล้วก็ได้นำเปลยวนไปผูกไว้ตามต้นไม้เพื่อให้ประชาชนได้พักผ่อน
แล้วก็ถือว่าเป็นการแก้บนอีกด้วย
โอ้ คนที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นก็สบายสินอนกัน โอ้ โห บรรยากาศดีนะ ใช่ ค่ะ เพิ่นเพิ่นเอาเอาสร้างน้อยมาบนหมองหันสิสิมีแต่สร้างแต่หมองนี้เพิ่นเลยว่า พอบ่ขอสร้าง พอจะขอเป็นเปีย ขอเป็นเปียคือวัดป่าคำหอสร้าง เพิ่นถวายสร้างกับบ้านบ้านเฮาเอาเปียเอาเปียนี่เพิ่นเพิ่นว่าเอาไว้ถ้ารับแขกรับคนเวลาเพิ่น

เวลาคุณมาหากันเขาจะได้นอนเปลยจะได้พักผ่อนกันได้
และทุกวันนี้นะคะบริเวณสารปู่ตากลายเป็นที่นิยมของนักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพ
ไปนั่งพักผ่อนหลังเที่ยงแล้วก็ประชาชนที่ผ่านไปผ่านมา
ท่ามกลางบรรยากาศที่ร่มรื่นแบบนี้

ก็เป็นสิ่งดีเหมือนกันนะ
นำไปแก้บนตามที่เราบนบานไว้
แล้วก็คนที่ผ่านไปผ่านมาก็ได้ใช้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจได้ด้วย
ก็ไปพักตอนกลางวันก็รู้สึกดี

ไม่พักดีกว่าพักที่บ้านดีกว่าตอนกลางคืนสบาย

จะพาไป รู้จักแล้วก็ไปดูวิธีทำ

พาไปดูกันครับที่จังหวัดฉะเชิงเศร้าครับ
ตลอดหาเรื่องวันนี้ พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่ค่ะ
แต่เอ๊ะทำไมที่นี่เหมือนเมืองจีนเลยคะคุณผู้ชม
แปลกใจใช่ไหมว่าทำไมดิฉันต้องใส่ถุงมือแบบนี้
ถ้าอยากรู้ตามมาดูกันเลย
ประสงค์และน้ำตาลทรายที่ผสมเป็นเนื้อเดียวกันนำมาปั้นเป็นก้อนกลม
คลึงด้วยไม้คลึงแล้วนำไปห่อไส้ทุเรียนหมอนทองที่สอดไส้ไข่แดงด้านใน
ห่อให้แป้งพอปิดไส้โรยแป้งสาลีเล็กน้อยบนตัวพิมพ์ของขนมไหว้พระจันทร์
ที่ทำจากไม้สักแก่สลักจากเมืองจีนเพื่อไม่ให้แป้งติดตัวพิมพ์
จากนั้นนำขนมไหว้พระจันทร์ที่ได้ใส่ลงในพิมพ์กดให้แน่น
นำไปเคาะเคาะเคาะแบบนี้แหละค่ะ ก็จะได้ขนมไหว้พระจันทร์ที่มีลายพิมพ์สวยคมชัดแบบนี้
ส่วนเคล็ดลับการทำให้หน้าของขนมไหว้พระจันทร์ดูสวยงามน่ารับประทานของร้านนี้ คือการนำไข่ไก่เฉพาะไข่แดงดิบ
ทาลงบนหน้าขนมให้ทั่วนำไปอบในอุณหภูมิประมาณ สองร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียส
และทาซ้ำอีกครั้ง อบให้หอม ก็จะได้ขนมไหว้พระจันทร์ที่หอมกลุ่น สีเหลืองทอง น่ารับประทานแบบนี้ล่ะค่ะ
คุณพี่ปิยพรตันคงคารัตน์เจ้าของร้านขนมไหว้พระจันทร์ตั้งเส้งจั๊วบอกถึงเคล็ดลับความอร่อยที่ไม่เหมือนใครว่า
ได้รับการสืบทอดขั้นตอนการทำตัวขนมที่เป็นแบบฉบับเฉพาะ มีความพิถีพิถันจากอากงเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
รวมกว่า แปดสิบ ปีแล้ว จนกลายเป็นขนมไหว้พระจันทร์เจ้าแรกๆที่ทุกคนนึกถึง
เขาบอกว่าเวลาทำงานกับอากงเนี่ยอากงจะจุกจิกมาก แบบนิดหน่อยจะไม่ปล่อยอะไรเงี้ย
อากงชอบพูดว่าเนี่ย ทำอะไรดีๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็ดี
ผมว่าเรื่องเรื่องนี้มันมันใช้ได้กับทุกๆเรื่องทุกๆอาชีพเลย ครับ
อันนี้ก็เป็นเป็นความภูมิใจของเราว่าใช่เพราะว่าเรามีบรรพบุรุษที่เขา วางรากฐานให้ครอบครัวแบบนี้ ครับ
เจ้าของร้านยังบอกอีกว่าขนมไหว้พระจันทร์อยู่คู่กับคนจีนมาช้านานในทุกเทศกาล
หรือจะเรียกว่าเป็นขนมมงคลเลยก็ว่าได้ค่ะ
และเป็นขนมที่ขาดไม่ได้ในวันไหว้พระจันทร์
เพราะความกลมของขนมสื่อถึงพระจันทร์เต็มดวง
แสดงถึงการคิดถึงกันของคนในครอบครัวที่มาอยู่พร้อมหน้ากันนั่นเอง
ช่วงเนี้ยเป็นเดือนแปดเนี่ยพระจันทร์สวยที่สุด อากาศดีที่สุด มีความอุดมสมบูรณ์
ทุกคนเนี่ยเวลาได้ขนมเปี๊ยะนะครับ
เขาจะเป็นของมีค่าของครอบครัว เขาจะมานั่งล้อมวงกัน
มีกี่คนหั่นเท่าจำนวนสมาชิก แล้วก็ทานกันพร้อมหน้า
การให้ขนมเปี๊ยะของคนจีนเนี่ย มันไม่ใช่แค่การให้ของขนมนะครับ

คือการให้ภาพของครอบครัวที่มานั่งล้อมวงทานขนมด้วยกัน
จากขนมไหว้พระจันทร์ไส้ทุเรียนหมอนทองไข่เค็มแล้ว
ก็ยังมีขนมเปี๊ยะไส้นานาชนิด ขนมบัวหิมะ ขนมโก และขนมอื่นๆอีกมากมาย
ที่ชวนให้ลูกค้าไปเลือกซื้อเป็นของฝากได้ในทุกช่วงเทศกาลอีกด้วยค่ะ

แต่ว่าทานได้แค่นิดหน่อยเท่านั้นนะคุณ

อะไรเบากล่องใส่ขนมเบาใช่ไหม
เบาหวานนี่แหละ ทานก็ทานแต่พอดี

ขนมว่ายพระจันทร์ทานมาครุ่งน้ำชวงน้ำชามันดีอร่อย

ไม่ใช่เฉพาะแค่ช่วงไหว้พระจันทร์เท่านั้นนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวดีกว่า

ช่วงหน้าของกินอาหารแปลกมีมาให้ติดตามแน่นอนสักครู่ค่ะ